ไปที่คุณผู้ชมจังหวัดนครปฐมนะคะมาอีกแล้วค่ะ
ลักลอบผลิตฟ้าทลายโจรปลอมแหมฉวยโอกาสแบบนี้นะคะ
ครั้งก่อนเอาอะไรคะต้นสะเดามาตากแห้งแล้วก็มาบดบด
คราวนี้บรเพชรที่ขมขมเหมือนกันแต่สรรพคุณมันไม่เหมือนกันสิคะ
ถูกจับสิคะรออะไรคะไปดูปฏิบัติภารกิจของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองรวมถึงอย.ค่ะ คือผู้ป่วยโควิดเขาถึงซื้อไปกินเพื่อทุเลาอาการ ถูกไหม แล้วถ้าเกิดว่าเขาป่วยเป็นโควิดแล้วเนี่ย ฟ้าทะลายโจร ครับผม ครับผม
ช่วยแต่ไอ้บรเพชรเนี่ย เราไปบอกมาใส่เราไปขายบอกเป็นฟ้าทลายโจรเนี่ยแล้วคนซื้อเขาซื้อไปกินเนี่ย แล้วเขาจะหายไหม บาปนะ อ่า เข้าใจเข้าใจ นี่ไม่ได้จับกุมอย่างเดียวนะ สอนเรื่องบาปบุญคุณโทษด้วยนะ

ชื่อนายธนโชธค่ะคุณผู้ชม
ของกลางที่วางอยู่บนโต๊ะมูลค่ากว่าสี่แสนบาทนะคะ

ก็เลยเกิดปฏิบัติการล่อซื้อฟ้าทลายโจรปลอมนะคะ
โดยให้นายธนโชธนำฟ้าทลายโจรหนึ่งร้อยขวด
พอมาถึงตำรวจก็ให้เจ้าหน้าที่ออยนั่นแหละค่ะ
ก็ต้องเป็นออยนะเป็นผู้ตรวจสอบ
ออยเข้าไปตรวจสอบแล้วไปพบว่าเออมันคือฟ้าทลายปลอมจริงนะคะฟ้าทลายโจรปลอมจริงๆค่ะ
จากนั้นก็เลยมีการขยายผลนำตัวนายธนโชธ
ไปค้นที่บ้านพักที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะ
พอไปถึงเอ้ยของกลางเต็มเลยแบบนี้ค่ะ
ธนโชธยอมจำนวนด้วยหลักฐานสารภาพเลยค่ะบอกว่าทำจริง
แต่เพิ่งจะทำมาได้ประมาณเดือนเดียว
เนื่องจากช่วงนี้ฟ้าทลายโจรขายดีมาก
ขายดีแล้วไงธนโชธก็วัตถุดิบหายากไง
เขาเองเนี่ยพอมีความรู้เรื่องของสมุนไพรรู้ว่าบรเพชรเนี่ยมีรสขมคล้ายกับฟ้าทลายโจร
ไม่ต้องหรอกฉันก็รู้ธนโชธ
แต่ว่ารู้แหละว่ามันคือขมเหมือนกัน
แต่ฉันก็มีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีที่จะไม่ไปหลอกคนอื่นไง

เขาไปเอาบรเพชรมาบดแล้วก็ใส่แคปซูล
เอามาขายเป็นฟ้าทลายโจรปลอมนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วใครที่เคยซื้อไป
ท่านมันไม่สามารถที่จะเป็นสรรพคุณรักษาได้นะคะ
ตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหาคือฐานผลิตสมุนไพรปลอม

ผลิตหรือขายผลิตภัณฑ์สมุนไพรโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วใครที่จะไปซื้อฟ้าทลายโจร
ท่านตรวจสอบเลขทะเบียนออยในเว็บไซต์ของออยนะคะ

ว่าเป็นอาหารหรือยาประเภทไหนชนิดไหนนะคะ
เพราะถ้าเราดูด้วยตาเราก็มองไม่ ทราบ ใช่ครับต่อให้เปิดแคปซูลออกมาแล้วก็ชิมก็ไม่รู้หรอกว่าอันไหนสะเดา อัน ไหนบอระ ใช่ อ่า

โจรเราไม่ทราบ ฟ้าทลายโจรมีคนเคยเอามาให้ผมดื่มแบบแบบเป็นถุงชาแล้วกระตุกอะ โอ้โห เออ ปริ๊ดเลยขมปริ๊ดเลยใช่ไหม
ขมสุดขมแบบขนลุกเลยอะ